ก็เลยทิ้ง ให้สอง ตัวอยู่ นอกบ้านนานเป็นสองสัปดาห์เนี่ยอ๋อที่เป็นนอกคอ
พอชาวบ้านไปเจรจาพูดคุย เจ้าของก็บอกว่าอะ
ใครอยากได้ไปเลี้ยงก็เชิญนะเอาไปได้เลย
ชาวบ้านไปร้องเรียนกับมูลนิธิรักสัตว์ภาคเหนือครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงครึ่ง
นิติกรหมู่บ้านน้ำพึ่งวิลเลจที่อำเภอสารพีที่เชียงใหม่
บอกกับนักข่าวว่า มีคนรักสุนัขในหมู่บ้าน
ขอรับเลี้ยงทั้งสองตัวไปแล้วครับ แล้วเจ้าของเก่าก็จูงมาให้เลย อืม
มีชาวบ้านนำอาหารมาให้น้องด้วยนี่ฮะ เอามาใส่ให้น้องกินเลย
เจ้าของหมาคนใหม่บอกว่าปกติเขารักหมาอยู่แล้ว

รับปากว่าเดี๋ยวจะดูแลทั้งสองตัวให้อย่างดีเลยนะ
ค่ะ นี่แล้วก็จะต้องสร้างความคุ้นเคยกันก่อนตอนนี้ครับเพราะว่าได้เจ้าของใหม่แล้ว อืม